ที่จังหวัดระยองเนี่ยมีสามีภรรยา
เขามีอาชีพหาของเก่าขายทั้งคู่
นั่งดื่มเหล้าด้วยกันสุดท้ายทะเลาะกันเองนะครับ
แล้วฝ่ายชายใช้ท่อนไม้ตีฝ่ายหญิง
ตีภรรยาตัวเองเนี่ยจนเสียชีวิตคาเพลิงพัก
แต่ไปบอกกับแม่บอกว่า
อ๋อพลั้งมือนะพลั้งมือตีเขาเสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไปสุดท้ายตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นสภาพของที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นเพลิงพักมุงด้วยแผ่นพลาสติกคลุมกันฝนกันแดดนะครับ
ไปหมดนะครับอยู่ริมสวนป่าชุมชนหมู่สอง
ตะบนเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
นางสาวมี่อายุสามสิบเก้าปีนะฮะ มีสภาพของการถูกทำร้ายนะครับ
ร่องรอยของความเขียวช้ำฟกช้ำนะครับอยู่ที่ตามร่างกายนะครับใบหน้าเขียวช้ำแขนขวา
ที่ท้องก็มีรอยถูกของมีคมแทงด้วยถึงขั้นแบบไส้นี่ทะลักออกมาเลยนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีกันไกลแล้วก็ท่อนไม้ที่หักเปื้อนเลือด ท่อนไม้เนี่ยตกอยู่สองท่อนนะครับ
คาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะครับ สุดท้ายเนี่ยตำรวจไล่ตรวจสอบจนพบว่าคนที่ก่อเหตุคือ
นายวิรัตสุนทรโรธอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้นะครับเป็นสามีของผู้ตาย ผู้ตายนี้ชื่อนางสาวมี่ อายุสามสิบเก้าปี
ทั้งของคนเป็นสามีภรรยากันนะครับมีอาชีพเก็บของเก่าแล้วชอบดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุ มีคนได้ยินนายวิรัติสามีผู้ตาย
ลักษณะเสียงเหมือนกับไม่พอใจ ที่ผู้ตายเนี่ยขโมยเงินเข้าไปซื้อเหล้า
แล้วทั้งคู่ยังไงก็มาดื่มด้วยกันนั่นแหละนะฮะสุดท้ายนายวิรัติพอเมาได้ที่
ก็ทะเลาะมีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่นายวิรัติผู้ต้องหาจะใช้ไม้
ตีเข้าที่ลำตัวกับศีรษะของภรรยาแบบไม่ยั้งนะครับจนเขาเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
นี่เป็นคำสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับขณะเดียวกันช่วงค่ำเมื่อวานนี้
สพเมืองระยองก็สามารถไปคุมตัวนายวิรัตได้นะครับหลังจากก่อเหตุแล้วหนีไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ตำบลเนินพระอำเภอเมือง เป็นห้องเช่าของแม่ของนายวิรัตนะครับ
คือพอก่อเหตุแล้วเนี่ยกลับไปหาแม่ไปขอข้าวแม่กิน
นายวิรัติพอถูกจับได้สารภาพว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเกิดจากความมึนเมาและความหึงหวง
ครับ เราใช้อะไรทำร้ายเขาบ้างพี่ ไม้อย่างเดียวเนาะทำไมบาดแผลมันมันเยอะขนาดนั้นนะครับ ไม้อย่างเดียว
มีชาวบ้านที่มาดูการทำแผนนะครับบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาดื่ม
เหล้ากันเป็นประจำพอดื่มเหล้าเมาแล้วก็ชอบทะเลาะกันเอง
นิสัยนิสัยดูรู้สึกว่ามันจะโหดจะเยี่ยมเกินไปโหดเยี่ยมอะไรนิดอะไรหน่อย
เมียขอตังค์ไม่ได้ขอตังค์ใครไม่ได้มันก็ตบกระตุกผมตีกลางถนน
โดยเฉพาะป้าเนี่ยมันมาขอพอขอไม่ได้มึงจะเข้าไปหามันนะอีตุ๊กอะ
กูจะเอามีดฟันหน้าอีตุ๊กไอ้คนที่โดนติดคุกไปนั่นน่ะ ผัวมันนั่นน่ะ
ขาขอเงินไม่ได้มันเตะเมียมันตีเมียมันตีจนเลือดออกเป็นริ่มเลย
ที่ซอยตำหนักพ่อแก่ที่จังหวัดระยองนะครับ
โดยสองข้างทางเป็นลักษณะของเป็นป่านะฮะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะทำอาชีพค้าขาย
บางพื้นที่บางหลังก็เก็บของเก่าขาย
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเพลิงมุงด้วยผ้าใบนะครับอยู่ใต้ต้นไม้
มีข้าวของเครื่องใช้พวกโซฟากับที่นอนเก่าตรงนี้
ลักษณะแบบนี้นะครับข้าวของจากการเก็บของเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ
เพลิงพักตรงนี้อยู่ห่างจากบ้านของเจ้าของที่ดินสักสามสิบถึงสี่สิบเมตร
บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจมากั้นแนวเอาไว้
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของที่ดินนะครับ
ชื่อนางสอริกาจันสีอายุเจ็ดสิบปี
เธอบอกว่า มาทราบว่านางสาวมี่ถูกสามีทำร้ายเสียชีวิต
ก็ตอนเช้าของวันที่สองพฤษภาคม
หลังจากที่แม่ของผู้ต้องหามาเรียกตัวของนางสอลิกาให้ไปดูที่เพิงพัก
นางสริกาเจ้าของที่ดินบอกว่าปกติทั้งคู่ชอบซื้อเหล้ามานั่งดื่มกัน
พอเมาแล้วก็ทะเลาะกันคือคนแถวนี้ได้ยินบ่อย

ตัวนางสอลิกาเจ้าของที่ดินยังเคยบอกกับทั้งคู่นะครับบอกว่า
คือถ้ายังเป็นอย่างนี้กันอยู่ตลอดเนี่ยพอเมาแล้วทะเลาะกันแบบนี้อีกหน่อยต้องมีคนตายแน่
สุดท้ายมันก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
เพราะว่ามันตีกันทะเลาะกันตั้งแต่ตอนเย็นแล้วป้าก็ไม่ได้สนใจป้าอยู่ในบ้านไง
ป้าจะไม่สนใจเรื่องนอกบ้านป้าจะไม่ยุ่งด้วยไงใครทะเลาะกันตีกันป้าจะไม่สนใจไง
ได้ยินเสียงผู้ชายหรือผู้หญิงครับที่ที่ส่วนใหญ่ ที่ทะเลาะเสียงโวยวาย จะ จะ
เสียงผู้ชายน่ะเสียงผู้หญิงจะฝ่ายร้อง ร้องเสียงผู้ชาย
เมื่อวานเราเราได้ยินเสียงร้องไหมครับ

ร้องประมาณว่ายังไงครับน้อง
ประมาณตอนเที่ยงเที่ยงคืนก็ได้ยินเสียงมาร้องแล้วล่ะ

ร้องตามที่มันเคยตีร้องมันโอยมันแบบนี้ประจำ
นึกว่ามันตีกันเหนื่อยหลับไปแล้วไง
ดำแต่ตีกันไปนี่จำมันเหนื่อยมันก็หลับกัน
เช้ามาก็ตื่นถุงข้าวทำข้าวกินกัน

แต่ว่าคนตายโหงแบบนี้เราก็

แล้วเราก็ไม่ไม่นั่นหรอก แล้วหลังจากนี้ตรงเพลิงนี้จะทำยังไงต่อไป
ทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้น
นางสาวมี่สองสามีภรรยาคู่นี้นะครับ

ซี่โครงหมูอะไรอย่างเงี้ยแต่พักหลังเนี่ยไม่ให้ละ
คือให้เงินไปทีไรเอาไปซื้อเหล้ามาดื่มทุกทีนะครับวันที่เกิดเหตุ
ช่วงสักหนึ่งทุ่มเขาได้ยินเสียงมาจากเพลิงพักของทั้งคู่เป็นเสียงฝ่ายชายตะโกนด่าฝ่ายหญิง
แต่จับใจความไม่ได้จนเขาเนี่ยไปซื้อของแล้วกลับเข้ามาก็แวะไปเตือน
แต่นายวิรัติบอกว่าไม่มีอะไร จนกระทั่งสักตีสามกว่า
ได้ยินเสียงเหมือนของแข็งทุบฝาผนัง มันดังแบบตุ๊บตุ๊บ
ก็ไม่คิดว่าเสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงฝ่ายชายเอาไม้ทุบตีภรรยาตัวเองจนเสียชีวิต

ได้ยินเลยอะไม่คิดครับไม่คิดไม่คิดเพราะว่าเขาตีกันประจำอยู่แล้ว ผมผมก็ได้ยินเสียงแบบนี้ประจำอยู่แล้ว ผู้หญิงเคยมาวิ่ง
เคยเคยครับเคยก็ก็พูดแล้วผู้ชายก็เดินกลับพอผู้ชายเดินกลับผู้หญิงเขาก็เดินกลับตามไปด้วย
ใช่ครับเพราะว่า ขณะตำรวจมาตำรวจมาเขาจะเอาจับผู้ชายไปผู้หญิงก็ยังไม่ให้จับเลย
นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพของผู้ตาย นางสาวมี่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
นั่งเนี่ยฮะลักษณะร้องไห้อยู่ที่พื้นถนนนะครับ แล้วมีคนเอาเงินไปให้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
คือถ้าดูจากหน้าตาของเธอเนี่ยจะมีแบบปูดบวมเหมือนกับถูกทำร้ายนะครับ
นี่เป็นคลิปที่ถูกนำลงไว้เมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ
สองห้าหกสาม ไปซื้อไปซื้อข้าว ป้าเดี๋ยวมีทำบัตรประชาชน จะทำบัตรประชาชนเหรอ?
ขออีกห้าสิบจะไปทำที่ไหน แหลมทองอะ
สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตนะฮะคือผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุแล้วหลบไปที่ห้องเช่าของแม่
ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวได้นะครับ ช่วงเวลาของการก่อเหตุต่างๆนะครับ
เช้ามืดสองพฤษภาคมตอนตีสาม นายวิรัตมีปากเสียงกับนางสาวมี่ภรรยาที่เพิงพัก
จากนั้น หกโมงเช้าแม่ของนายวิรัติมาหานายวิรัติที่เพิงพัก
มาถึงก็เห็นว่านางสาวมี่เนี่ยเสียชีวิตอยู่แล้วแต่ไม่เจอตัวลูกชาย
จนกระทั่งบ่ายสองของวันเดียวกันนะครับนายวิรัติไปหาแม่ที่ห้องเช่า
ที่แม่อยู่ตำรวจก็เลยจับกลุ่มตัวได้เพราะว่าคิดว่ายังไงต้องย้อนมาหาแม่แน่
ก็เลยไปเฝ้าอยู่นะครับเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็ตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการก่อเหตุต่าง
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาในวิรัติคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ส่วนนางสาวมี่มีญาติมารับศพไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรำนะครับ